ถึงแม้ตอนนี้เรายังไม่ได้รัฐบาลใหม่ก็ตาม
แต่เอกชนก็ยังมีความหวังนะครับว่า
แม้จะเป็นรัฐบาลใหม่ก็หวังว่าจะมีการผลักดัน
เพราะว่าถือว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
ทางด้านของนายภาสกรประถมบุตรรองภูมิในการกลุ่มงานโครงการพิเศษและศูนย์พัฒนาดิจิทัลและนวัตกรรม
เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ตอนนี้มีแล้วสามสิบหกพื้นที่ในยี่สิบห้าจังหวัด
ถ้าเกิดไปเทียบในอาเซียนไทยเป็นรองแค่สิงคโปร์เท่านั้นครับ
ก็เลยมั่นใจนะครับว่าถ้ามีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ก็ตาม
แต่ว่าการดำเนินการด้านเมืองอัจฉริยะนั้นยังคงเดินหน้าต่อไปได้
ไร้ปัญหาเพราะว่าเป็นการกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ชาติไปแล้ว
แล้วก็ตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะไทยจะมีเมืองอัจฉริยะถึง หนึ่งร้อยห้า พื้นที่ในหลายจังหวัดครับ
หรือว่าเป็นผู้บริหารของศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ก็บอกว่าเชื่อมั่นว่าการจัดตั้งรัฐบาล
โดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะว่าตอนนี้เป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายต้องตื่นตัวและร่วมมือกันแก้ไข
เป็นการยกระดับสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ก็จะมีการเอาสินค้านวัตกรรมและองค์ความรู้กับเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี
แล้วก็ยกระดับเมืองเข้ามานะฮะจัดในงานนี้และคาดว่าจะมีเงินสะพัดในงานไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ